ไปดูเรื่องของอาหารการกินกันบ้าง
คุณผู้ชมครับน้องปุ้ยน้องกอล์ฟครับทุกวันนี้ท่านซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละเท่าไหร่
ส้มตำปูปลาร้าจานละเท่าไหร่ครับ สามสิบห้า

เพราะบางร้านเขาก็ให้เยอะหน่อยใช่ไหม ใช่ครับ
อยากกินจานละสิบบาทถ้วยละ
ราชบุรีไปเลยครับที่นี่ฮะ

ก๋วยเตี๋ยวหมูชามละสิบบาท
ส้มตำจานละสิบบาทครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ราคาถูกนะอร่อยด้วย

ต่อกับน้องแตครับเป็นแม่ลูกใจดี
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณกับส้มตำสิบบาท
เพื่อให้ลูกค้ากินอิ่มนอนหลับในยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง
จะกินที่ร้านก็ได้จะซื้อกลับบ้านก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นเมนูแห้งน้ำใสต้มยำน้ำตกเย็นตะโฟ

ทำให้ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาทเป็นที่รู้จักกันไปทั่วนะครับ
เพราะว่าไม่ใช่แค่ราคาถูกเท่านั้น
แต่อร่อยแล้วก็ประหยัดแล้วก็คุ้มค่าด้วย
ทุกเมนูเนี่ยป้าต่อบอกใส่เครื่องจัดเต็ม

หมูสับทั้งหมูแดงลูกชิ้นนะครับ
ซึ่งตอนร้านเปิดแรกเนี่ยก็มีแค่ชาวบ้านนี่แหละนะครับ

แต่ด้วยรสชาติก๋วยเตี๋ยวและราคาเนี่ย

ติดใจรสชาติก๋วยเตี๋ยวมากขึ้นทุกวัน

คือบางคนอาจจะเป็นแบบสายลาบน้ำตก
มีเมนูเพิ่มครับนัวไหมล่ะปุ้ย

แซ่บมากแล้วโอ้โหกุ้งแห้งตัวโตมากค่ะ
ลาบน้ำตกส้มตำสิบบาทเหมือนกัน
โอ้โหนี่ไงลาบหมูโอ้โหตายแล้ว
เป็นเมนูทางเลือกให้แก่ลูกค้าด้วย นะครับ ค่ะ

ท่านใดอยากจะลิ้มรสเมนูสุดประหยัดนะครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสิบบาท
ตั้งอยู่เชิงสะพานกรอบกุลรำลึก
บนถนนท่าราบบ้านกล้วย

เปิดแล้วบ่ายหมดแล้วปิดแล้วเนี่ย

เปิดหกโมงเช้านะครับ

ไปกินก็ทันเพราะเขาปิดบ่ายสอง
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ

ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสักครู่นะภาพทิ้งท้าย
ขอกลืนน้ำลายก่อนปิดเด็กแป๊บ